ไปดูเรื่องของแมวแมวก็เป็นนะ
คือมีอะไรก็จะสามารถแบ่งปันซึ่งกันและกันได้
เหมียวพวกนี้เขาก็เลยมีการแบ่งปัน
และจะแบ่งปันอะไรยังไงกันไปดูค่ะ
เฮ้ย แบ่งอะไรอะ

ไอ้หนูโอ้โหเขาขุดหลุมไว้แล้วไม่เอาดิ
แล้วโอ้
ผมจะบอกให้นะ ว่าไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะหรือจะเป็นอุจจาระถ้ามาจากแมวแล้วก็

อาบปัสสาวะและอุจจาระของแมวตัวนี้แล้ว

มันรีบวิ่งไปหาเจ้าของเลยไปเล่นกับเจ้าของต่อ

โอ้โหไม่อยากคิดภาพ
ไอ้ตัวใหญ่มันก็ขุดหลุมเอาไว้

มาแย่งได้ไงแย่งใช่ไหมปล่อยใส่เลย
นี่โอ้โหจะเป็นแมวเหมือนกันจะมาแย่งหลุมเดียวกัน

แบ่งอะไรก็แบ่งได้ให้แบ่งหลุมไม่ได้ ไม่ได้จริง